สำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่เป็นชาวปราจีนบุรี
ถือเป็นชาวปราจีนคนแรกเลยนะที่เสียชีวิตจากโควิดค่ะ
ซึ่งญาติญาติเนี่ยก็เดินทางไปรับศพตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
และวันนี้มีการประกอบพิธีชาปนกิจแบบเรียบง่ายนะคะ

ทางทีมหมอทีมพยาบาลเขาก็พยายามอธิบายให้เข้าใจค่ะว่า
คนตายไม่สามารถแพร่โควิดได้
เพราะฉะนั้นจะมาร่วมงานหรือทำพิธีชาปนกิจก็จะไม่ติดโควิดนะคะ
ที่วัดแก้วพิจิตรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
เนี่ยค่ะครอบครัวเพื่อนแล้วก็ญาติของชายวัยสามสิบเจ็ดปี

จากการรับการรักษาที่โรงพยาบาลเจ้า
พระยาอภัยภูเบศรนะคะเขามารอรับศพกันบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็เงียบเหงานะคะผู้มาร่วมงานทุกคนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยกันหมดแล้วก็มีการยืนเว้นระยะห่างกันด้วยพอศพของผู้เสียชีวิตเดินมาถึงเดินทางมาถึงเนี่ย
นำร่างของผู้ตายบรรจุใส่โลงเรียบร้อยเลย
ส่งให้ที่หน้าเมนแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายลงศพ
จากนั้นถึงจะเริ่มพิธีทางศาสนานะคะเนี่ย
ทางทีมแพทย์เขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเอามาเอาศพมาให้กับครอบครัวแล้วก็ทิ้งนะ
เขาก็อยู่ด้วยตลอดอยู่ร่วมงานคอยอธิบายให้ครอบครัว
ให้คนที่มาร่วมงานเข้าใจ โดยพิธีทางศาสนานะคะ
ก็มีการเชิญญาติห้าคนทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นพิจารณาผ้าจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เนี่ยคณะทีมแพทย์และพยาบาลนะ
ที่เป็นคนช่วยยกโลงขึ้นไปบนเมน หลังจากที่รถขนศพมาถึงนะคะ
แล้วก็มีการ สวดบังสกุลอะไรเรียบร้อยแล้วทอดผ้าบังสกุลเรียบร้อย
เขาก็ดำเนินการชาปนกิจทันทีนะคะ
ซึ่งการบรรจุร่างเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาก็ย้ำแล้วล่ะว่า

ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปว่าเป็นผู้ป่วยที่ติดมาจากภรรยาเนาะเออคือเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะแต่มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคอ้วนไล่ทำไล่ให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันค่ะเขากลับมาที่ปราจีนบุรีวันที่สิบแปดมีนาคมแล้วก็พักกับภรรยาที่บ้านแล้วก็ภรรยาเพิ่งเดินทางกลับจากย่านสุขุมวิทอย่างที่บอกไปนะคะ
มีนาคมไปทำงานที่อำเภอกบินบุรี ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปปั๊มน้ำมันในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีมีผู้ร่วมเดินทางด้วยกันเนี่ยหกคน
จากนั้น ยี่สิบสอง มีนาคมเริ่มมีอาการค่ะ
เมษายนเริ่มป่วยมากขึ้นไอแห้ง
เมษายนเหนื่อยหอบเพิ่มขึ้น
จนกระทั่ง หก เมษายนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เอ็กซาเรย์ก็พบว่ามีอาการปอดอักเสบแล้วนะคะ
เมษายนยืนยันว่าพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็เมื่อวานนี้เสียชีวิตค่ะ
ก็น่าสังเกตเหมือนกันนะคะที่ปกติแล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิตมักจะเป็นผู้สูงอายุ
แต่ว่าของบ้านเราที่อ่านข่าวกันมาเนี่ยเป็นวัยกลางคนกันเยอะมาก
แต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าวัยกลางคนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยมีโรคประจำตัวทั้งนั้นเลย
ถ้าไม่ใช่ไตก็คือความดันแล้วก็โรคอ้วน
อันนี้มันก็สะท้อนพฤติกรรมการกินหรือว่าการใช้ชีวิตของคนไทยในยุคนี้เหมือนกันนะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพกันดีด้วยนะคะ ใช่ครับ